สวัสดีครับกีฬาเช้าในช่วงนี้นะครับที่ผ่านไปคือกำลังใจบางส่วนนะครับ
แล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็
ในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่สี่สิบหก
เพราะว่าเรามีทีมที่ดีเดินทางมาแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟาเดย์
ซึ่งมีการคิดคะแนนสะสมอันดับโลกนะครับ
เมื่อวานมีงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ
เราไปดูบรรยากาศกันหน่อยโดยเฉพาะคำถามสำคัญนะครับ
หลายคำถามที่เกิดขึ้นในงาน
การเปิดเผยรายชื่อของทั้งสี่ชาตินะครับ
ที่ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อย
และอีกหนึ่งประเด็นนะครับกับการเดินทางเข้าสู่สนาม
เพราะผมแก่ไปแล้วแต่ว่าอะไรที่เกิดจากความร่วมมือ

ผมมองไม่เห็นในสิ่งที่ไม่ดีหรือมุมมองที่ไม่ดีเลยครับ
ขอเสียงปรบมือเลยครับ อันนี้เป็นทัศนวิสัยที่ดีมากนะครับ

แต่ถ้าเกิดรวมในที่เดียวกันอย่างที่ท่านนายกบอก

คุณวัชระเนี่ยน่าจะเป็นโอตะตัวจริง
ชื่นชอบ แต่ว่าชื่นชอบจริงจังวัชระนี่เป็นสายนี้หรือเปล่าครับ โบราณ ยังต้องคิดอยู่ว่าต้องไปฝึกท่าเต้นอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวคุณเจสอนผมด้วยแล้วกัน นะครับ โอ้ตอนนี้ผมศึกษารอแล้วครับ ครับก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับที่อาจจะเรียกเสียงหัวเราะได้
ไม่ว่าจะเป็นแฟนฟุตบอลเองหรือว่าเหล่าบรรดาโอตะ
อาจจะมีการเปิดใจซึ่งกันและกันนะครับ
ตะอาจจะเปลี่ยนมาร่วมเชียร์ฟุตบอลด้วย
เช่นเดียวกันแฟนบอลนะครับบางคนก็เป็นโอตะอยู่แล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของฟุตบอลครับ ก็แน่นอนการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
มันมีทีมการแข่งขันว่าศึกสามทวีปซึ่งก็ได้ยอดทีมนะครับ
จากแอฟริกาแล้วก็จากยุโรปรวมถึงอีกหนึ่งทีมคู่แข่งของเอเชียที่เราเคยดวนมา
ก็พยายามจะยกระดับให้ดีขึ้นกว่าทุกๆปีซึ่งก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
ซึ่งทุกคนในครอบครัวสามารถเชียร์ทั้งกีฬาและก็ชมความบันเทิงในสนามได้ไปพร้อมๆกัน
แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่เคยแตกต่างกันมาก่อนแต่ทุกคนนั้นมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับ
เมื่อเห็นทีมชาติไทยลงแข่งทุกคนก็คือคนไทยนี่แหละครับ
คุณวัชระเน้นย้ำนะครับว่าการถ่ายทอดในครั้งนี้ครับก็เป็นข่าวดีด้วยเพราะว่าจะมีการส่งสัญญาณกลับไป
ประเทศคู่แข่งทุกประเทศมีการซื้อสัญญาณสดนะครับดังนั้นเราจะได้เห็นการถ่ายทอดที่เป็นทัวร์นาเมนต์ของฟุตบอลในบ้านเราที่
เป็นอีกหนึ่งโทรนาเมนต์ที่สามารถจะยกระดับการแข่งขันนะครับให้ทุกชาติได้เห็นความสำคัญในอนาคตครับ
การประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนทั้ง สี่ ชาติก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ
กาบองครับ ที่เราโปรโมทไว้คือปีแอร์เอเบริกโอบาเมยองนะครับ
ก็เดินทางมาในรายชื่อ แล้วก็สโลวาเกียครับนำทีมโดยบเรก
ฮัมซิกรวมถึงมาตินสเคอร์เทลนะครับฮัมซิกนี่ผลงานยอดเยี่ยม
ทางนาโปรลีอยู่นะครับพานาโบรีเป็นจ่าฝูงแล้วก็
สเกอร์เทลก็เล่นอยู่กับเฟเนบาเช่อดีต แฟนแฟนลิเวอร์พูลก็คงจะชื่นชอบ
หลังรายนี้พอสมควรเหมือนกันและ ยู เอ อี นะครับสามแนวรุก
ก็คือโอมาดูรามานนะครับนักเตะยอดเยี่ยมของ เอ เอฟ ซี เมื่อปี สองพันสิบหก
และล่าสุดก็ติดหนึ่งในสามนะครับในการประกาศผลล่า
สุดรวมถึงอาเมดคาลิวแล้วก็อารีมับคุดสองดาวยิง
ที่เคยทำประตูทีมชาติไทยครับสามชาติผ่านไปแล้ว
นะครับพอเปิดรายชื่อของทีมชาติไทยนะครับทีมไทยยัง
คงยึดผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับ มาจากเกมอุ่นเครื่องกับ
ทางเคนย่าแล้วก็เป็นชุดหลักที่รายวัชนั้นเคยเรียก
ใช้งานมีสองคนครับที่หลุดเข้ามาใหม่ก็คือชินพัฒน์
ลีออที่ไม่เคยติดทีมชาติในยุคของรายวัชและไม่เคย
ติดชุดใหญ่มาก่อน รวมถึงชัดชัยบุตรพรมนะครับประตูที่
เคยติดทีมชาติในยุคของกิริสักเสนาเมืองก็หลุดเข้ามา
นะครับติดเป็นครั้งแรกในยุคของรายวัชนะครับ ก็มีการ
เปิดเผยด้วยครับเรื่องของการเรียกผู้เล่นชุดเดิม เพราะว่ามีเวลาในการเตรียมทีมน้อยทุกคนรู้ระบบและวิธีการเล่นอยู่แล้วทำให้ต้องยึดแกนหลักไว้ก่อนไม่อยากต้องปรับตัวมากก็หวังว่าผลงานจะ ดีตาม ที่ วางเป้าหมาย ไว้ แต่สัญญาว่าในราย ในรอบชิงชนะ เลิศ ได้ เจอ
ต่อไปจะมีการเรียกผู้เล่นหน้าใหม่มาติดทีมชาติเพื่อต่อยอดสู่สองรายการสำคัญคือ
เซียนคลับแล้วก็เอเชียนคลับในช่วงต้นปีหน้าครับ
การเรียกสุพธจดจำกองหน้าจากกระบี่มา
ก็มีหลายคนตั้งคำถามแต่เขาบอกแล้วนะครับว่า
สุพศเป็นกองหน้าไทย
คนเดียวในตอนนี้ที่ลงสนามอย่างต่อเนื่อง
เขาเคยเห็นฟอร์มมาจากการเรียกใช้งาน

และเขาก็มีโอกาสในการลงสนามน้อยเกินไป

อีกหนึ่งคนนะครับก็คือศิโรชัดทอง

โอกาสในสโมสรจะน้อยในช่วงต้นซีซั่น
แต่มีความตั้งใจในการฝึกซ้อม

ส่วนไอศรพรมรักที่ยังบาดเจ็บอยู่

จึงเรียกตัวมาติดทีมชาติครับ
เน้นย้ำครับสองวันสำคัญนะครับยี่สิบสองมีนาคมนะครับ
คู่ที่สองครับไทยเจอกับกาบอง สิบเก้านาทีสามสิบนาที
คนชนะเข้าชิงนะครับเกมวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
แข่งเป็นคู่สอง สิบเก้านาทีสามสิบนาที
ส่วนผู้แพ้จะเล่นนัดชิงอันดับสามนะครับ
เป็นคู่แรก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ย้ำครับพฤหัสที่ ยี่สิบสอง และอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม